คุณผู้ชมคะเรายังคงเกาะติดปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิต
ที่ยังคงติดอยู่ในถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายกันอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้นอกจากเรื่องของการช่วยเหลือทางวิทยาศาสตร์ที่ช่วยกันทุกทางแหละค่ะ
อกจากนี้เรื่องของความเชื่อตอนนี้ก็มีมาด้วยนะ
เพราะตอนนี้คืออะไรที่เป็นความหวังเราเอาหมด
ความเชื่อเนี่ยนะคะเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาครูบาชุ่มก็มาทำพิธีเปิดปากถ้ำ
ตามความเชื่อของชาวล้านนาเนี่ยนะคะเมื่อวานนี้ท่านกลับมาอีกครั้งหนึ่ง
เพราะเชื่อกันว่าท่านต้องทำสองครั้งถึงจะสำเร็จ
ชาวล้านนาเขาเชื่อกันแบบนี้แล้วที่ผ่านมาก็สำเร็จตลอด
เอาล่ะพาคุณผู้ชมไปดูเมื่อวานนี้ก่อน
ช่วงสักประมาณบ่ายสองครูบาชุ่มค่ะได้กลับมาที่ถ้ำหลวงอีกครั้ง
พร้อมกับนำญาติของน้องทั้งสิบสามชีวิตเนี่ย
เข้าไปทำพิธีแผ่เมตตาแล้วก็ทำพิธีเปิดปากถ้ำถอนคึด
หรือพิธีปัดเป่าสิ่งอัปมงคลช่วย สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
อันนี้เป็นความเชื่อของชาวล้านนา พร้อมทั้งมีการขอขมาที่ศาลเจ้าแม่นางนอนด้วย
โดยทันทีที่ไปถึงค่ะเจ้าหน้าที่ได้นำทางครูบาชุ่มเข้าไป
ภายในถ้ำหลวงทันทีนะคะแล้วก็เข้าไปประมาณสักสิบนาทีค่ะ
หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ได้ยกพระพุทธรูปเข้าไปตั้งในประรำพิธี
เพื่อให้ครูบาชุ่มลูกศิษย์แล้วก็ครูบารูปอื่นทำพิธี
โดยไม่ให้ญาติหรือว่าผู้ที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในประรำพิธีเพื่อความศักดิ์สิทธิ์
ถามว่าทำไมครูบาชุ่มต้องมีการทำพิธีสองรอบ
ลูกศิษย์ของครูบาชุ่มบอกว่าก็เป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
ไม่ว่าจะทำพิธีอะไรก็ตามครูบาชุ่มต้องทำพิธีสองรอบ
และจะประสบผลสำเร็จทุกครั้ง
จึงทำให้คนภาคเหนือชาวล้านนาเนี่ยนะคะเกิดความเลื่อมใสศรัทธาในตัวท่านเป็นอย่างมาก
เมื่อวันศุกร์ท่านบอกกับลูกศิษย์บอกว่า
โพรงขนาดใหญ่บนเขาเหนือถ้ำนางนวลเหนือถ้ำนางนอน
เมื่อวานนี้ท่านก็เลยต้องมาอีกรอบหนึ่ง
ลักษณะเป็นหญิงสาวมาวางไว้บริเวณจุดทำพิธีชาวบ้านเชื่อว่าเป็นรูปปั้นเจ้าแม่นางนอน
บรรยากาศการทำพิธีเนี่ยนะคะก็ได้ยินเสียงสวดมนต์ดัง ทั่วบริเวณเลยนะ
ก่อนทำพิธีค่ะคุณผู้ชมครูบาเนี่ยได้เดินทางลงไปในถ้ำแต่ไม่มีใครตามเข้าไปนะ
สิ่งที่ว่าก็คือสร้อยประคำแล้วก็ได้มงคลสีแดงบนข้อมือของเจ้าหน้าที่หน่วยซิล
แล้วก็บอกว่าเป็นสองสิ่งมงคลที่ครูบาได้ถือเข้าไปในถ้ำแล้วก็มอบให้หน่วยซิล
ก่อนที่จะไปประกอบพิธีแล้วก็กำชับหน่วยซิลเลยนะบอกว่า
ให้ใส่ติดตัวไว้ตลอดระหว่างการปฏิบัติหน้าที่ค่ะ
สำหรับพิธีทั้งพิธีเปิดปากถ้ำและพิธีถอนขึดเมื่อวานนี้ของพระครูบาบุญชุ่ม
ซึ่งเดินทางไปที่เขาหลวงจังหวัดเชียงรายเป็นความเชื่อนะคะ
เพื่อที่จะเยียวยาความเชื่อทั้งกลุ่มเจ้าหน้าที่ซึ่งปฏิบัติงานเอง
และกลุ่มซึ่งเป็นผู้ปกครองของทั้ง สิบสาม คนที่ไปรอคอยเนี่ยนะคะ
มีที่มาที่ไปที่มาที่ไปเนี่ยเล่าแบบนี้นะคะ
เรื่องเริ่มมาจากความฝันของเชฟคนหนึ่งนะคะ
เชฟคนนี้ทำงานอยู่ที่อลาสก้าเขาเขาบอกว่าเขาฝันว่าครูบาบุญชุ่มเนี่ย
จะต้องมาโปรดนะ จะต้องมาช่วยทำพิธี
ถึงจะทำให้เรื่องราวต่างมันเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น
อันนี้ต้องเล่าให้คุณผู้ชมก่อนว่าเป็นความเชื่อนะคะ
เรื่องนี้ก็คือคนที่เป็นเชฟอยู่ที่อลาสก้า
เขาบอกว่าเชฟฝันว่าเจ้านางดอยนางนอน
อยากให้ครูบาบุญชุ่มมาโปรดแล้วนางจะให้เจอน้องทั้งสิบสามคน
อกจากนี้นะคะบอกว่าเธอไม่ได้รู้จักครูบาแต่ฝันแบบนี้แปลกดี
และได้อธิบายความฝันนั้นด้วยบอกว่าในฝันเจ้านางบอกว่า
รอครูบามานานกว่าสามร้อยปีอยากให้มาปลดปล่อย
แล้วนางจะให้เจอสิบสามคนไม่เช่นนั้นนางจะไม่ยอม
และในฝันพระนางทรงกริ้วมาก
นางบอกว่าไม่เอาของเส้นไหว้พระรูปอื่นก็ไม่เอา
พระนางมีกรรมติดกับพระครูบาบุญชุ่มเท่านั้น
เจ้านางชื่อเจ้านางน้อยปิ่นคำผมยาวถึงเข่า
กำไรเท้าข้างขวากลมข้างเดียว
เท้าเจ้านางเปื้อนโครนถึงน่อง
เจ้าของโพสต์ย้ำด้วยว่านี่ฝันจริง
เคยเล่าให้ฟังไม่ได้อยากดังเพราะขายอาหารก็สบายดีอยู่แล้ว
หลังจากโพสต์นี้ถูกแชร์ไป๑วัน๒๙มิถุนายนที่ผ่านมา
พระครูบาบุญชุ่มเดินทางข้ามแม่น้ำโขงมาจากลาว
เข้ามาทำพิธีปัดเป่าบริเวณปากถ้ำ
และก็ขอขมาให้เจ้าป่าเจ้าเขาที่ขุนน้ำนางนอน

ซึ่งหลังทำพิธีพระครูบาบุญชุ่มได้บอกว่าข่าวดีนะคะบอกว่า

บอกว่าทุกคนยังอยู่ดีทุกอย่าง สองสาม วันน่าจะได้เจอค่ะ
วันเดียวกันนะคะเชฟนัทธนุษย์ยังโพสต์เพิ่มเติมจากความฝันด้วย

เป็นเพราะพระครูบาท่านตัดขาดจากอดีตทั้งปวง
ไม่ยึดติดอะไรทั้งนั้นมุ่งสู่พระนิพพานอย่างเดียว
พระนางบอกร้องเรียกแต่ท่านตัดขาด
นางรอแล้วรอเล่าขอให้ได้พบและปลดปล่อยพระนาง
แต่ท่านพระครูบาไม่มา
พอเด็กเข้าถ้ำปุ๊บปิดถ้ำด้วยน้ำโครนเลยค่ะ ถ้าหากว่าฟ้าจะเปิดนะคะในฝัน
บอกว่าอย่างนั้นถ้าท่านพระครูมา แล้วเด็กๆเนี่ยในปริศนาเขาบอกว่า จะอยู่หลังม่าน
ที่เป็นรูปม่านน้ำลงมาแล้วก็ ต้อง ก็จะมีปล่องข้างบนนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยเขาบอกว่า ต้องเข้าไปหลังม่านน้ำเลี้ยวขวาวนเข้าไป
แล้วเด็กๆจะอยู่ที่นั่นนะคะ
นอกจากนี้นะคะเชฟได้โพสต์ถึงบรรยากาศที่อลาสก้า
วันที่พระครูบาบุญชุ่มทำพิธีเปิดปากถ้ำ

บอกว่ามีพระจันทร์ทรงกรดสวยงามเป็นนิมิตหมายที่ดี
ตัวเองก็เลยขออธิษฐานให้เด็กปลอดภัย
และโพสต์เป็นในธรรมนองที่บอกว่า
เจ้านางเลือกเลขสามเด็กสิบสามคนรอคอยสามร้อยปี
ให้ฝันถึงพระตอนตี๓ครูบาอายุ๕๓
เชฟอายุห้าสิบสามหวังว่าวันที่สามสิบจะได้รับข่าวดี
ซึ่งพอพูดถึงเรื่องเลขสาม
ระบุว่า สามสิบ มิถุนายนก็คือเมื่อวานนี้นะคะ
มีข่าวดีเข้ามาหลายอย่างก็คือเรื่องระดับน้ำ
ผลการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่
แต่ว่าก็ยังไม่เจอตัวเด็กนะคะ
ซึ่งทุกฝ่ายยังคงปฏิบัติงานด้วยความมุ่งมั่นต่อเนื่องค่ะ
ทีนี้หลายคนก็อาจจะสงสัยว่า
เอ๊ะทำไมต้องเอาพระมาทำพิธีที่ถ้ำ
แล้วพระครูบาบุญชุ่มเนี่ยคือใคร
ทำไมจะต้องเป็นพระรูปนี้
วันนี้ไทยรัฐทีวีพาคุณผู้ชมไป

เผื่อว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะ

ก็คือพระครูบาบุญชุ่มยานสังวโร
เป็นพระแห่งวัดพระธาตุดอนเรือง
เมืองพงศ์รัฐฉานประเทศเมียนมาค่ะ
ถือเป็นพระไทยที่คนเมียนมานับถือทั้งประเทศนะคะ

และไปไกลถึงภูตานเนปานแล้วก็อินเดียด้วย
พระครูบาบุญชุ่มเกิดวันอังคารที่ ห้า มกราคม ปี สองพันห้า

ตำบลแม่คำอำเภอแม่จันทร์จังหวัดเชียงรายค่ะ
ชื่อเดิมเนี่ยคือบุญชุ่มทาแกง
เป็นบุตรของพ่อคำล่าแม่แสงล่าทาแกง
โดยก่อนที่คุณแม่จะตั้งท้องเนี่ยนะคะ

ขึ้นไปบนภูเขาไปไหว้พระพุทธรูปทองคำ
องค์ใหญ่เหลืองอร่าม แล้วก็สะดุ้งตื่น ค่ะ
ทีนี้ผ่านไปปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ค่ะ
ก็ได้เข้ามาเป็นเด็กวัดที่วัดบ้านได้
ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า ก็ได้บวชเรียนตามปณิธานที่ตั้งไว้ตั้งแต่เยาว์วัย
โดยบรรพชาเป็นสามเณรที่วัดศรีบุญยืน
ตำบลป่าศักดิ์อำเภอเชียงแสน
มีพระครูหิรัญเขตคณรักษ์

เจ้าคณะอำเภอเชียงแสนเป็นพระอุปัชฌาย์
ต่อมาอุปสมบทเป็นพระภิกษุเมื่อปี สองพันห้าร้อย
แล้วก็ได้จาริกไปตามที่ต่างมากมายนะคะ
ไปทั้งภาคเหนือของไทยไปพม่าเนปานอินเดียภูตาน

เจ้าชายจิกมี่สมเด็จพระราชาธิบดีจิกมี่
ก็ยังทรงให้ความเลื่อมใสสัทธาด้วย
ส่วนเหตุที่ตัวท่านมีแต่คนเลื่อมสายศรัทธา
เนื่องจากว่าท่านเป็นหนึ่งในพระคณาจารย์ล้านนาในสายกรรมฐาน
และที่สำคัญเป็นพระที่มีเมตตาต่อญาติโยมค่ะ

โดยเฉพาะการปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานในถ้ำ
ช่วงเข้าพรรษาของทุกๆปี โดยจะปิดวาจา
คือในช่วงของการเข้าพรรษาที่วิปัสนากรรมฐาน
ท่านไม่พูดเลยสักคำเดียวไม่พูดเลย
ซึ่งท่านก็ปฏิบัติแบบนี้มาตลอดตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อย
ขณะเดียวกันก็มีความเชื่ออีกความเชื่อหนึ่งนะคะว่า
ครูบาบุญชุ่มเนี่ยเป็นพระโพธิสัตว์
ก็เลยไม่แปลกที่ท่านจะมีเมตตาธรรมสูง
ก็ทำให้มีสานุสิตในหลากหลายประเทศ

เป็นนักบุญแห่งสามแผ่นดินค่ะ